เมื่อวานนี้ค่ะเจ้าของร้านขายของชำก็บอกว่ามีผู้ชายสวมเสื้อวินมอเตอร์ไซค์ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามา
บอกว่าขอซื้อเบียร์สองหลังในช่วงที่เจ้าของร้านเดินเข้าไปหยิบเบียร์ค่ะ
ผู้ชายคนนี้ล้วงเอาเงินไป แล้วขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปอย่างรวดเร็วเนี่ยเนี่ยสภาพแบบนี้แต่เจ้าของร้านเห็นไหมคะเจ้าของร้านพยายามวิ่งออกมาดึงผู้ชายคนนี้ไว้ดึงคนร้ายคนนี้ไว้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเกินแรงค่ะ
แล้วมอเตอร์ไซค์ก็พุ่งหายไปแบบนี้เนี่ยนะคะแต่ภาพกล้องวงจรปิดมันมีหลายมุมมากจับภาพเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมดนะคะจะเห็นว่าเริ่มต้นเนี่ย คือ
คนที่ใช้ เฟซบุ๊ก เนี่ยนะคะเขาเป็นลูกเขาเป็นลูกชายเจ้าของร้านเขาก็เลยเอาคลิปคลิปนี้มาโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียแล้วเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะบอกว่าแม่ของผมขายของอยู่คนเดียวมีวินเถื่อนมาขอซื้อเบียร์มาปล้นกลางวันแสกๆเลยครับคนแก่อยู่คนเดียวดูในคลิปมันขับรถกระชากแม่ผมล้มได้เงินไป ห้าพัน ถึง หกพัน บาทใครรู้จักหรือเคยเห็นรบกวนบอกผมด้วยคำว่าใครรู้
จักหรือใครเคยเห็นเนี่ยคือภาพจากกล้องวงจรปิดมันก็เป็นมุมไกลๆนะน่าอาจจะเห็นไม่ชัดแต่สิ่งที่มันเห็นชัดคือรถจักรยานยนต์ค่ะเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าสีขาวล้อหลังสีม่วงล้อหน้าสีเขียวเอาชัดเลยแบบเนี้ย เสื้อวินเบอร์เนี่ยเขาบอกว่าไม่ยี่สิบก็ยี่สิบเก้าใครรู้จักผู้ชายคนนี้ฝากบอกด้วยนะครับเดี๋ยวตำรวจไปตามตัวแน่นอน
ค่ะเจ้าของร้านที่ถูกกระชากแล้วก็ดึงไปตามท้องถนนเนี่ยนะคะเธอบอกว่าบาดแผลที่ได้รับมันเรื่องเล็กแต่เงินที่ถูกขโมยไปมันเรื่องใหญ่กว่าเพราะเงินสด หกพัน บาทเนี่ยและในสถานการณ์แบบนี้ใช้ได้ตั้งหลายวันกว่าจะขายของได้ หกพัน บาทก็ใช้เวลาหลายวันเช่นเดียวกันเจ็ดเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเธอเล่าให้ฟังแบบละเอียดเลยเพราะว่าเธอเป็น

แล้วก็เบิ้ลหนีไปเลย ตัวเองพยายามไปกระชากคนร้ายให้ลงมาจากรถ แต่สู้แรงไม่ไหวไงรถจักรยานยนต์มันมันมีแรงของมันเหมือนกันเนี่ยนะคะ แล้วก็ถูกลากไป สิบ เมตร ได้รับบาดเจ็บ คนร้ายค่ะ ถามว่าเคยเห็นไหม เธอบอกเคยเห็น เคยมาซื้อของที่ร้านหลายครั้ง โดยหากได้เจอหน้าอีกครั้งชี้ตัวได้แน่ ๆ เลย เพราะว่าเป็นลูกค้าเดิมกันนี่แหละ ตำรวจสนยานาวาค่ะ ตอนนี้อยู่ระหว่างลงพื้นที่แกะรอย
ว่าในในร้านไม่มีหน้าร้านไม่มีแต่พื้นที่ที่เขาขี่ไปเส้นทางที่เขาหลบหนีมันมีแน่นอนตำรวจบอกว่าน่าจะใช้เวลาไม่นานจัดการได้ค่ะ